คู่นี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมีน้องสักทีนึงนะ

แฟนคลับก็ลุ้นว่าเออเมื่อไหร่คู่นี้เนี่ยเขาจะมีเบบีเป็นโซ่ทองคล้องใจสักทีนึงนะคะ
ล่าสุดเพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดของสาวยุ้ย

แค่ตอนนี้อยากทำงานละครอยู่
แต่ก็เล็งไว้เตรียมจะฝากไข่เอาไว้ก่อนค่ะ
ตอนนี้กำลังบอกว่าบำรุงบำรุงแล้วก็ออกกำลังกาย
ตัวเองเลยแล้วก็หาวิตามินหาอะไรต่างมาดูแลตัวเอง
คิดว่าเดี๋ยวอาจจะเริ่มปรึกษาคุณหมออีกสักรอบหนึ่ง
ใจยังอยากทำงานอยู่เลยใจหนึ่งก็อยากมีลูก
ใจหนึ่งก็ยังแบบโอ๊ยยังไม่อยากทิ้งงานอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราอาจจะต้องมีการแบบวางแผน
เรื่องการฝักไข่หรือว่าอะไรก็เดี๋ยวดูอีกทีนึง
ไม่อยากคาดหวังเพราะว่าถ้าคาดหวังเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบปล่อยไปตามธรรมชาติมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ
อะไรอย่างนี้คือเหมือนปลอบใจกันเองคุยกันเองว่าแบบ

แล้วก็มีแบบแฟนละครน่ารักหลายคนแบบ
ถ้าหนูไม่มีหนูมาหาแม่นะลูกแม่จะพาไปไหว้ที่เนี่ยจังหวัดนี้จังหวัดนี้
มีไปขออะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบไม่นะคะ
เราก็จะแบบเอาตรงนี้ให้มันแบบเต็มที่ก่อน
ไม่ต้องห่วงนะคะพี่ยุ้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอเก่งเนอะคุณเนาะ
ใช่ค่ะมีหลากหลายวิธีการแพทย์ให้เลือกสรรเลยนะคะส่วน